ที่ประชุมสภาผู้แทนรัศดรวันนี้
และงบประมาณบางส่วนของกองทัพบกกองทัพไทย
กระทรวงกลาโหมไปเป็นของหน่วยบัญชาการ
ถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ด้วยนะครับ
เป็นการลงคะแนนเสียงเห็นชอบด้วยคะแนนเสียงที่ท่วมท้น

มติเสียงข้างมาก สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ต่อ เจ็ดสิบ เสียง งดออกเสียง สอง เสียง
เห็นชอบร่างพระราชกำหนดโอนอัตรากำลังพล
และงบประมาณบางส่วนของกองทัพบกกองทัพไทย
กระทรวงกลาโหมไปเป็นของหน่วยบัญชาการ
ถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์
ซึ่งเป็นส่วนราชการในพระองค์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้วุฒิสภาพิจารณา ยี่สิบ ตุลาคมนี้
หากเห็นชอบร่างพระราชกำหนดฉบับนี้
จะเข้าสู่ขั้นตอนประกาศเป็นกฎหมายต่อไป
ซึ่งที่ประชุมใช้เวลาอภิปรายเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ในการถวายความปลอดภัย ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศ์นั้น
จะต้องไม่มีข้อบกพร่องเด็ดขาด ในการดำเนินการในการปรับโอนครั้งนี้ เพื่อให้สอดคล้องกับการโอนหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ไปเป็นของส่วนราชการในพระองค์

คณะรัฐมนตรีจำเป็นต้องแสดงข้อเท็จจริง

ณวันที่ท่านออกพระราชกำหนดฉบับนี้
มีเรื่องอะไรที่กระทบต่อการถวายอารักขา

และการรักษาความปลอดภัยขององค์พระมหากษัตริย์
นี่คือการแสดงอาการของโรคของพลเอกประยุทธ์
นั่นคือโรคไม่แยแสรัฐธรรมนูญ
ขณะที่ปปชประกาศผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส
ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในสายตาประชาชนจำนวน หนึ่ง ล้านคน
แบ่งเป็นผู้ใช้บริการ หกแสน คน
และเจ้าหน้าที่ในองค์กร สี่แสน คน
พบว่าภาพรวมของหน่วยงานภาครัฐ แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า แห่งทั่วประเทศ
โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์เป็นหน่วยงานรัฐ
ที่ได้คะแนนประเมินสูงที่สุด
ส่วนการประเมินประเภทกลุ่มของหน่วยงานรัฐ
พบว่าองค์กรศาลได้คะแนนมากที่สุด
รองลงมาคือองค์กรอายการและหน่วยงานรัฐสภา
ส่วนคะแนนน้อยที่สุดคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ
กทม และพัทยา ได้คะแนน หกสิบเอ็ดจุดห้าแปด ถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์
ขณะที่ในกลุ่มของกระทรวงพบว่า
กระทรวงการคลังมีผลคะแนนมากที่สุด
ส่วนกระทรวงที่ได้คะแนนน้อยที่สุดคือกระทรวงกลาโหม
เหตุผลที่ประชาชนมองว่าตัวชี้วัดที่หน่วยงานภาครัฐได้คะแนนน้อยที่สุด

และการเปิดเผยข้อมูลที่ยังขาดประสิทธิภาพ
หลังจากนี้ปปชจะส่งผลคะแนนให้แต่ละหน่วยงานได้รับทราบ
หากหน่วยงานใดสอบตกหรือไม่ผ่านเกณฑ์

ให้คำแนะนำเพื่อไปปรับปรุงองค์กร
ให้มีคะแนนของคุณธรรมและความโปร่งใสเพิ่มมากขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน